มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์
มูไนท์

ก็ถึงกันสักทีหนึ่งสำหรับคำชโนด คุณแม่เคยบอกว่าน้องเนี่ย ครับ
ร้องมาคำชะโนดตั้งแต่เด็กๆเลย ค่ะ ประมาณห้าหกขวบอะค่ะ น้องร้องมาแล้ว เพราะ ว่าเขาดูจากทีวีอะค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าอยากจะมาที่นี่ แม่ก็ยังไม่ได้พามา ค่ะ ถ้า อืมก็ เมื่อสี่ปีที่แล้ว
ทำไมนะตอนสี่ปีที่แล้วหนูเพิ่งห้าขวบ ทำไมถึงร้องอยากจะมาที่นี่ เห็นในทีวีแล้วก็อยากมาครับ เอาแล้วที่อื่นภูผา
เห็นแล้วไม่อยากไปอะลูก ก็อยากไปถ้ำดินเพียงด้วยอะไรด้วย อื มทำไมถึงชอบ ถ้ำดินเพียงจากนี้ไปอีกต้องต้องใช้เวลาอีกพอสมควร
พญานาคลูก เห็นตั้งแต่เด็กๆก็เลยชอบครับเพราะเห็นเป็นสิ่งแรก ครับ เห็นเป็นสิ่งแรก

เห็นจากวัดแล้วจำมา ณตรงนี้ปู่ศรี
หนูศึกษามาว่าไปพญานาคแปลงได้หมด

ที่น้องภูผาเห็นพญานาคที่เข้าใจเนี่ย
ที่ศึกษามาเนี่ยจะมีกี่สีครับ

มีอะไรบ้าง มีสีทอง สีเขียว สีรุ้ง แล้วก็สีดำครับ สีทอ

อภยาปุตตะครับ

แล้วสีต่างกันเนี่ยความหมายต่างกันไหม

สีทองก็จะเป็นตระกูล
วิรูปักษ์ก็จะเป็นเหมือนเป็นเจ้า

เป็น เจ้า เป็น คลองคลองพญานาคเลยถูกไหมฮะ

ท้าววิรูปักษ์มีครับใหญ่ ใหญ่อ๋อใหญ่

หนึ่งหนึ่งในจตุมหาราช

แล้วสีที่น้องน้องภูผาบอกสีเขียว สีเขียว

สีเขียวก็ยังไม่แน่ใจครับว่าทำอะไร ยังไม่ทราบว่าทำ

สีดำจะเป็นผู้ช่วยในนรกครับ

ตรงนี้ขอเตือน

ก็ได้หมดครับ

เราจะไม่สามารถจะมามอมเมาใครได้

นาคเนี่ยตีความหมายในพุทธศาสนา

ภูริทัตตนคราช
พญานาคในตำนานพุทธศาสนาที่แยกไว้ว่า

มีการกล่าวถึงพญานาคสี่ตระกูล
วิรูปโขชัพยาปุตตะกัณหาโคตมะเอราบท

มหาเจดีวัดสำคัญพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ท่านรักษาอยู่นะ
และที่สำคัญนะครับการเกิดของนาคได้สี่ประการ

ก็คือเหมือนมนุษย์ก็เป็นไข่อย่างหนึ่ง
มนุษย์บางคนจึงเป็นคนตันหาแรง
เป็นคนรักสวยรักงามจึงคนรักความสะอาด
จึงคนมากชู้หลายเมียคนพวกนี้ยานบารมีนคราช
มาอยู่ในกายตนเกิดจากไข่
สองเกิดจากการตั้งคันเรียกว่าชะลาผู้ชะ
ตามพระไตบิดกนะก็เกิดจากการมีคันแล้วบังเกิดขึ้นมา
สามเกิดจากสังเสทชะคาบใครดอกไม้หอมต้นไม้พฤกษชาติ
เพราะฉะนั้นพญานาคจึงมีเฝ้าต้นไม้ตามต้นไม้ใหญ่
ไม้ศักดิ์สิทธิ์จึงมีนคราชเพราะเกิดจากคราบไข่ของน้ำ
เกิดจากผลไม้หมักก็มีเขาเรียกคาบใครต่างเกิดเป็นนาค
และอันสุดท้ายคือโอปาติกะ จุติเกิด
หาราชิกาอยู่ในทิศตะวันตกที่มีวิรุปโขเป็นประธานไง
เมืองนคราชเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมรู้จากเรื่องพญานาคาราช
แล้วผมก็ชอบไปในที่ที่เป็นประตูเปิดสู่บาดาน
มีตามตำนานเนี่ยสามแห่งหนึ่ง คำชโนธวังนาคิน
ใครไปเลยจะรู้ได้เลยมันเป็นเหมือนดินแดนศักดิ์สิทธิ์
เรามองเข้าไปนี่นะมันเหมือนเป็นเกาะกลางน้ำลอยอยู่นะ
เมื่อเข้าไปอากาศตรงนั้นจะเย็นฉ่ำ
บางครั้งเกิดอาการมืดบางครั้งสว่าง
บางครั้งฝนตกบางครั้งฝนหยุดตกหยุดหยุดตก
ประหลาดคือประหลาดเอาง่ายมันเหมือนให้รู้ว่านี่คืออีกโลกหนึ่ง
สองคือเรือนนาคาอยู่หน้าพระธาตุหลวง

ตรงนั้นจะมีบ่อของพญานาคที่ไปสู่แม่น้ำโขง
และในว่าทะลุมาถึงคำชโนธ
นี่อัศจรรย์ไหมมันคือเรือนหรือมันคือบ่อ
หรือถ้ำไปสู่การเปิดของบาดานพิภพ
สามคือที่พระธาตุดำวินนครหลวงเวียงจันทร์
แต่เนื่องจากว่ามันมีนาคที่มีฤทธิ์
เวลาเราเวลาเราเนี่ยไปลบกับเขา เวลาลาวเนี่ยลบกับใคร

ก็เลยมีคนไทยเราวางแผนให้ไปทำพิธี
แล้วปิดกั้นทางขึ้นจากโลกบาดานมาสู่โลกมนุษย
ของนาคที่จะมาช่วยคนเวียงจันทร์
จึงได้ทำเจดีสะกดปิดนาคเอาไว้

ใครก็ตามทีที่จะสื่อสารพญานาค
เพื่ออธิษฐานขอพรแล้วต้องห้ามขอด้วยความโลภนะ

หนึ่งถือศีลแปดปฏิบัติธรรม
ให้เคร่งครัด สามถึงเจ็ด วัน
ออกจากศีลแปด อุทิศบุญให้พญานาคาราช
อธิษฐานว่าขอให้สมบัติแห่งท่าน
เกื้อกูลในงานที่เราทำด้วยความขยัน

เพราะเหตุนี้อัศจรรย์มันไม่ใช่แปลว่าอยู่
เกิดแก้แหวนเงินทองแบบปฏิหาร

และที่สำคัญผมฝากนะครับ
วันที่พญานาคบาดานกับมนุษย์เปิดเนี่ยวันเดียวนะ

ผมจะนำประชาชนไปประกอบพิธีในเมืองวังนาคิน
วันที่สิบห้าสิบหกตุลาคมนี้
ปีนี้จะเป็นปีอัศจรรย์พญานาคาราช
จะเกิดอะไรมากมายฮือฮามากปีนี้

ความรู้สึกของคุณคุณเชื่อว่าพญานาคตามตัวคุณตลอดเวลา
คือผมทำบ่อที่บ้านที่บอกทำบ่อไว้ที่บ้านแล้วเวลาไปไหน
ก่อนออกจากบ้านผมจะไหว้ทุกวันปลูกไปด้วยกันนะ

จะบอกว่าเห็นเป็นองค์ท่านก็บางทีก็ไม่ใช่
แต่เรารู้สึกว่า บางทีก็จะมีคนนั่งอยู่ข้างหลังรถ

โทรถามคนที่ผมนับถือ

ทำไมทำไมแบบเหมือนแบบก็นั่งอยู่ข้างหลัง

เป็นเงาเงาก็เป็น

ท่านคงยังไม่อยากให้คุณเล่น ไม่ไม่อยากไม่ไม่ชอบให้เล่น

คือไม่ใช่ใครเชิญมาออกรายการเนี่ย

กี้เนี้ยก่อนที่มีการถ่ายทำเขาเล่าให้ผมฟังบอกว่า

งูตัวใหญ่เข้ามาที่บ้านแล้วไล่ก็ไม่ไป

พี่ก็เลยต้องมาที่นี่

อาจารย์เชียงอาจารย์เชียงบอกว่าให้มาไหว้

แล้วจะได้สิ่งดีๆกลับไป
คือเหมือนกับพ่อปู่เขาอยากให้เรามารับ

จนมาถึงบ้านดุงเมื่อกี้นี้

พี่รายการใหม่สองรายการ

เป็นเมืองด้วยครับ เป็นเมืองเลยนะฮะเป็นเมืองเลยแล้วลูก
เขาอยู่ไหน บอกได้ไหม อยู่ไหนลูก